ข้อมูลค่ะของผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนด้วยว่า
สำหรับเธอเนี่ยเธอทราบความจริงหมดแล้ว
และรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาบอกดีกว่าว่าคืออะไรกันแน่

ไม่พร้อมที่จะเจอหน้ากับคุณกระติกอีกแล้วค่ะ
โมพูดเลยว่าพวกโม concentrate กับการเอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียว ให้พี่ได้ความถูกต้องก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากันเขาจะพูดอะไรเรื่องของเขาเขาจะบอกอะไรเรื่องของเขาเรา
ถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดละนะตอนเนี้ย เอาเลย
อะค่ะอยากพูดอะไรพูดเลยรู้หมดแล้ว

แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะ

ไม่ขอเจอเลยใช่ไหม ไม่ไม่เจอดีกว่า เจอเดี๋ยวบอกนะ หรือไม่ได้อยากจะฝาก

หรือว่าจะเป็นคนรู้จักกันกับกติกอีกไหม?
ไม่ค่ะก็จะดูแลในกลุ่มเพื่อนพี่โม

อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากัน นะคะ

ค่ะซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะก็ได้โทร

คือเอาจริงก็อยากถามนะส่วนตัวอยากรู้ว่า
ความจริงที่โมอามีนาทราบเนี่ย

แต่ว่าน้องโมคือพรุ่งนี้จะรับปริญญา

แล้วต้องบอกว่ากรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาค่ะ
หนึ่งประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดก็คือความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทนะคะ
แล้วก็การทำหน้าที่ของผู้จัดการดารา
เถียงกันเยอะนะเพราะว่ามีประโยคที่บอกว่าที่เรือนขวัญบอกว่า
เขาพูดว่าที่เขาไปเรือเนี่ยเพราะว่าเขา เขาไปในฐานะ

เหมือนเป็นเพื่อนอยากจะไปเที่ยวบ้างไม่ได้มาในฐานะผู้จัดการที่จะต้องมาคอยเฝ้าดูแลเธอ
คือจุดนี้คุณผู้ชมนะคะคนบันเทิงหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเยอะมากนะคะ
นางเอกชื่อดังค่ะน้องมินพิชยาโพสต์ภาพตัวเองกับพี่เอสค่ะ
พี่เอสคือผู้จัดการส่วนตัวของเธอถ้าใครทำงานด้วยก็จะทราบเนี่ยนะคะท่านนี้ค่ะ
ก็คือนั่งเรือกลางทะเลแบบนี้ค่ะเพราะบรรยายความรู้สึกใต้ภาพนะคะว่า
ผู้จัดการดาราที่ดีคือผู้จัดการที่ไม่ทิ้งเราเวลาที่เราเจอความลำบากที่สุดค่ะ
นะคะทิ้งไว้ให้คิดค่ะโหพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจคุณผู้ชม
อยู่กับเพื่อนสนิทนอกวงการนะคะบรรยายข้อความแบบนี้นะคะ
ผมมีเพื่อนที่รักกันมากอยู่หนึ่งคนอยู่แค่หนึ่งคน
รู้จักคบหากันมา สามสิบห้า ปีแล้ว ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาทั้งร่างกายและจิตใจ
สามารถเรียกเพื่อนคนนี้ได้ว่าพี่น้องเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว
และรู้สึกอุ่นใจว่าเพื่อนคนนี้จะไม่ทิ้งตัวเองอย่างแน่นอนนะคะ
เพื่อนคนนี้ก็คือผู้จัดการของพี่ป๋ออีกหนึ่งท่านนั่นเองนะคะ
ด้านน้องขวัญอุสามณีค่ะโพสต์ภาพร่วมกับเพื่อนค่ะ
ขณะไปปล่อยปลาบริเวณท่าน้ำริมแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยแหละค่ะ
พร้อมติดแฮสแท็กว่าคำว่าเพื่อนนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการทำบุญให้กับเพื่อนสนิทของเธอนะคะ
ก็คือให้กับคุณแตงโมนั่นเอง
ที่จะสื่อความหมายก็คือเนี่ยเวลาทำกิจกรรมอะไร
เพื่อนก็คอยช่วยกันประคองกันอะไรประมาณนั้น
แต่ได้สอบถามน้องขวัญแล้วนะคะว่าภาพนี้คือ
ก่อนหน้าที่คุณแตงโมจะเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็น้องขวัญเป็นคนนึงนะคะที่เรียกร้องเรื่องความยุติธรรม
ส่วนตัวเนี่ยน้องขวัญโทรหาพี่เพื่อที่จะแบบติดต่อประสานช่วยเหลือหลายอย่างมาก
แคปชั่นสั้นง่ายได้ใจความ
จริงนะคะเพื่อนคือเพื่อนอะเพื่อนมันต้องเป็นเพื่อนอะ
คือเพื่อนตกน้ำต้องช่วยเพื่อนก่อนอะเออนะคะ
แสดงความเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในฐานะเพื่อนหรือผู้จัดการ
จิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญอันนี้เห็นด้วยนะ
เห็นตอนเถียงคุณแม่โอ้โหยิ่งทำให้เห็นเลยว่าคนอย่างนี้ไม่ควรเข้าใกล้เลยค่ะ
ซึ่งนะคะทั้งโพสต์ของทุกคนก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
มโยงไปถึงกรณีของคุณแตงโมนิดาจำนวนมากนะคะ
แล้วก็มีการแสงความคิดเห็นใต้โพสต์เยอะมากจริง
ส่วนตัวพวกเราก็รู้สึกนะคือคำว่าเพื่อนกับคำว่าผู้จัดการ
คือไม่ต้องใช้คำว่าผู้จัดการก็ได้นะคะ
ใช้แค่ความรู้สึกของการที่เป็นเพื่อนมนุษย์ต่อกัน
มันต้องห่วงใยดูแลมากกว่านั้น

วิธีในการแก้ปัญหาหรือว่าช่วยเพื่อนณสถานการณ์ตรงนั้น
หลายคนมองว่าอาจจะน่าจะทำได้ดีมากกว่านี้
ใช่นะคะแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนาะ ใช่ค่ะ